ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนนะฮะสำหรับเบรกนี้นะคะ
คือมีสาวประเภทสองค่ะริอาจจะเป็นโจรแต่ไม่เนียนนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนมาใหม่ด้วยนะคะแบบนี้เข้าคุกเถอะค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเธอไปก่อเหตุก็คือทำทีว่าเข้าไปซื้อของในร้านขายของชำ
ก็เป็นลูกค้านั่นแหละค่ะไปบอกคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย
บอกว่าเนี่ยคุณป้าเอานู่นเอานี่เอานั่นแล้วกำลังจะจ่ายเงิน
จู่ก็บอกว่าคุณป้ามันยังไม่ครบเจ็ดร้อยเลยอะ ซื้อเยอะด้วย โอ้โหซื้อเยอะด้วย
เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้หน่อยคุณป้าค่ะก้มจะหยิบ
แล้วปรากฏว่าจังหวะนี้เธอฉวยโอกาสนะใช้มีดที่พกมาปาดคอคุณป้า
แต่เคราะห์ดีมากเลยนะคุณป้าเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย

สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมชมหน้าของสาวประเภทสองเมื่อกี้
เนี่ยใจไม่ถึงนะส่วนนี้คุณป้าค่ะ
หอบหลักฐานแล้วก็รอยฟกช้ำรอยมีด
มาแจ้งความกับตำรวจสพแสวงหาในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือคุณสุมาลีสวนสุขอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายของชำเจ๊เกด
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาค่ะ
ก็นำหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์กุญแจรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
ที่ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเนี่ยเดินทางมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพแสวงหา
หลังจากที่ถูกคนร้ายใช้อาวุธมีดปาดเข้าที่บริเวณลำคอได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะมีดมันไม่เข้าไปลึกไง
เหตุการณ์เกิดสดร้อนช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณตีห้า
ขณะที่คุณสุมาลีเป็นเจ้าของร้านกำลังเปิดร้านที่จะขายของชำตามปกติ
คือเปิดแบบนี้เวลานี้ปกตินะคะ
ปรากฏว่ามีสาวประเภทสองเดินเข้ามาในร้าน
แล้วก็ทำทีว่าเดินเลือกซื้อของซื้อนั่นนู่นนี่
แล้วก็ได้วางกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือและพวงกุญแจรถจักรยานยนต์
ไว้บนกล่องเป็นกล่องกาแฟสำเร็จรูป
แต่ขณะที่เจ้าของร้านหยิบของใส่ถุงแล้วก็กำลังจะคิดเงิน
คนร้ายซึ่งเป็นสาวประเภทสองก็ออกอุบายบอกว่าอยากได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เพื่อที่จะให้ให้ได้ครบเจ็ดร้อยบาทนะคะมูลค่าของสินค้าที่เธอจะซื้อเนี่ยให้ครบเจ็ดร้อยบาท
คุณป้าก็เลยก้มลงไปหยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ถุง
จังหวะนี้แหละคุณผู้ชมคนร้ายสาวประเภทสองเนี่ยสบโอกาสเข้ามาล็อกคอจากด้านหลัง
แล้วก็ใช้อาวุธมีดปาดคอคุณป้าสองครั้งทำให้เกิดการต่อสู้แล้วก็ขัดขืนกันขึ้น
สุดท้ายคุณป้าตัดสินใจตะโกนขอความช่วยเหลือจากร้านข้างๆ แล้วก็คนร้ายเองเนี่ยก็ตกใจแล้วค่ะ
วิ่งหลบหนีไปทิ้งทรัพย์สินเอาไว้ให้ดูต่างหน้าและต้องบอกว่าเป็นหลักฐานชิ้นโบแดงเลยนะ

กระเป๋าสตางค์เนี่ยบ่งบอกเลยว่าเป็นใครมาจากไหนนะฮะ

รู้สึกจะเป็นมีดอะเพราะมันคมอะ
เราขัดขืนนะเพราะมันแสบที่คอ
มันเอามือกดที่ท้ายถอยกดแล้วก็ต่อสู้เลย
ต่อสู้กันพักหนึ่งแล้วก็มีเสียงเอะอะกันอย่างนั้นร้าน

คุณป้าสุมาลีเนี่ยเอากระเป๋าสตางค์ของคนร้ายไปให้ตำรวจ
ตำรวจก็เลยเปิดไปดูข้างในไปพบบัตรประจำตัวประชาชนของคนร้าย
ก็คือนายปากรวันนโตอายุสิบเก้าปี
พื้นเพเป็นชาวบ้านในอำเภอแสวงหานั่นแหละค่ะ
เบื้องต้นตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้าน
แต่หนีไปแล้วนะไม่พบตัวค่ะ

ผู้ก่อเหตุหนีออกจากบ้านมาสักประมาณสองวันแล้ว
ขโมยเงินพ่อติดตัวไปด้วย เจ็ดพัน บาท
เพราะฉะนั้นตำรวจคาดว่าคนร้ายรายนี้ก็ยังคง
น่าจะยังอยู่ในพื้นที่หลบหนีอยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ